มาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
มีการพยากรอากาศมาบอกว่าทางด้านของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นั้น
ยังคงพัดมาปกคลุมภาคตะวันออกของประเทศไทย
รวมทั้งภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันเฉียงเหนือตอนล่างด้วยนะครับ
ก็ลักษณะแบบนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ
ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเชียงเหนือตอนบน
ทำให้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะฮะ
ส่วนลมตะวันออกนั้นพัดปกครุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ทำให้มีฝนในบางพื้นที่
แล้วก็ส่วนมากจะอยู่ตอนล่างของภาค
ทีนี้มาดูรายภาคกันหน่อยว่าแต่ละภาคนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
เริ่มที่ภาคเหนือภาคเหนือเนี่ยอากาศเย็นในตอนเช้านะฮะก็จะมีหมอกบ้าง
เย็นถึงหนาวเลยครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
สำหรับยอดดอยยอดภูนั้นอากาศจะหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
นะฮะแล้วก็ความเร็วของลมนั้นจะอยู่ที่สักประมาณสิบถึงสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากอยู่ที่ชายภูมินครราชศรีมา
อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
สำหรับบริเวณยอดภูนั้นมีอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
ความเร็วลมนั้นก็สิบถึงสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับภาคกลางนะคะ
ก็มีเมฆบางส่วนแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะส่วนมากเนี่ยจะไปกองอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีแล้วก็นครสวรรค์นะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ลมใต้มีความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนภาคตะวันออกนี่มีเมฆเป็นส่วนมากเลย
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่เหมือนกันส่วนมากจะไปตกบริเวณจังหวัดชลบุรีสระแก้ว
จันทบุรีแล้วก็ตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้มีความเร็วที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีเมฆบางส่วนมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนมากก็จะอยู่ที่บริเวณจังหวัดยะลาแล้วก็นราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา
ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ลมตะวันออกความเร็วที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร
ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ยคลื่นก็จะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็มีเมฆบางส่วนเหมือนกันฝนฟ้าคะนองก็ร้อยละสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนมากก็จะอยู่ที่จังหวัดตรังแล้วก็สตูล อุณหภูมิต่ำสุดใกล้เคียงกันค่ะ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด
สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ส่วนทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนห่างฝั่งนั้นคลื่นจะสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลมีเมฆบางส่วนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน
อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
แล้วก็มีลมใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ถือว่าฝนลดลงนะ
ใช่ใช่แต่เมื่อวานเนี่ยช่วงกลางวันในกรุงเทพร้อนจัดมาก โอ้ยร้อนจนแสบผิวนะ ร้อนมาก
คุณผู้ชมยังไงก็ระวังเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเป็นรอยต่อ
ในการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลนะครับก็ระวังเรื่องของฝนฟ้าอากาศที่จะมีบางพื้นที่แล้วก็เรื่องของแดดที่เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะ